เอาละครับทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของคุณแซมหน่อยนะฮะ
คุณแซมเนี่ยเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะเขาก็ต่อสู้กับมะเร็งของเขามานานแล้ว
โครงการล่าสุดนะครับเก้าคนละเก้าเพื่อแปดโรงพยาบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
เนี่ยฮะนายนัทพลเสมสุวรรณหรือว่าแซมวัยสามสิบสองปีเป็นนักวิ่งสู้มะเร็ง
ที่มาเข้าร่วมโครงการนี้ก็เป็นข่าวโด่งดังในช่วงเวลานั้น เห็นไหมฮะ
เขาก็มาวิ่งด้วยแบบนี้เลยนะครับ ร่างกายไม่สมบูรณ์แต่เขาก็สู้
เคยเป็นผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็เป็นโรคแพ้ยาอย่างรุนแรงด้วยนะครับ
เกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้วดูแลรักษาตัวเองมากว่าสิบปี
ในโครงการเก้าคนละเก้ารอบล่าสุดเนี่ยสามสิบกิโลเมตร ค่ะ วิ่งสำเร็จด้วยนะครับสามสิบกิโลเมตร
แต่หลังจากเสร็จสิ้นงานในครั้งนั้น ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบเจ็ดในช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็คือพรุ่งนี้เช้า
ผมจะต้องเข้ารับการวางยาสลบเพื่อผ่าตัด คุณหมอสงสัยว่ามะเร็งที่สงบไปสิบกว่าปี
หรือโรคแพ้ยาอย่างรุนแรง โรคนี้หนึ่งล้านคนจะเจอได้เจ็ดคน เป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิต
ผลข้างเคียงของมันจะทำให้ปากแข็งลิ้นแข็งพูดไม่ชัดมีรอยไหม้เกิดขึ้นที่ลิ้นมือและเท้าตัวผอมและดำ
มันเริ่มจากอาการเจ็บคอครับผม ผมก็เข้าใจว่าคออักเสบธรรมดา
แต่ว่าพอไปหาหมอประมาณสามรอบแล้วมันยังไม่หายสักทีก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลดูลองลองปรึกษาที่อื่นดูก็
คุณหมอก็ เห็นว่ามีโอกาสที่จะเป็น มะเร็งขึ้นมา ก็ต้องทำการตัดชิ้นเนื้อไปเพาะเชื้อครับผม
มารู้ก็คือหลังจากเราวิ่งรอบที่ผ่านมานี่ไหม?
ไม่ครับ ผม โดนวินิจฉัยว่าอาจจะเป็นก่อน แต่ว่า จริงๆมีคิวผ่าตัดก่อนด้วย
แต่ว่าเราอยากจะทำอะไร สักอย่างที่มันมีความหมายกับชีวิตเราก่อน ก็เลยตัดสินใจไปวิ่งเก้าเก้าก่อน
ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการต่อสู้ สาม ปีหลังหลังจากเริ่มออกวิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงที่สร้างประโยชน์
ผมคิดว่าชีวิตเราจะมีค่าถ้าเราสร้างประโยชน์ให้กับสังคม
ถ้าสิบปีที่ผมมาผมต่อสู้อย่างเดียวแล้วผมก็ตายไปเนี่ย
ผมจะกลายเป็นนักสู้ แต่ผมไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคม
แต่สามปีหลังที่ผมได้ ออกไปพูดบรรยายออกไปเล่าเรื่องของการต่อสู้แล้ว
แล้วมีคนที่ฟังแล้วพยายามต่อสู้ตามผม มีครอบครัวที่ได้รับความสุขจาก จากกำลังใจของผม
มันกลายเป็นว่า มันเหมือนความสุขที่เราเคยได้รับมามันได้รับการส่งต่อ
ผมภูมิใจในตัวเองทุกวันนี้ผมภูมิใจใน ในทุกความเจ็บปวดที่ก้าวผ่านมาได้
คุณแซมนัทพลจะเข้าผ่าตัด พรุ่งนี้เช้านะครับ
ท่านผู้ชมครับเขาก็บอกว่าเขาจะสู้
แล้วก็มีความหวังนะครับที่จะต้องเดินต่อไปให้ได้

ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาว
มันเหมือนตอนที่เรา นอนติดเตียงหมดหวัง
เราเรามองไม่เห็นแสงสว่างในชีวิตเราเลยนะ
คือผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะรอดไปจากจุดนี้ได้ยังไง

ถ้าถ้าคุณมองไม่เห็นแสงงั้น
ผมว่าคุณควรจะสร้างแสงนั้นขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง

จงจงพยายามมองหาถ้าหาไม่เจอ
จนคุณจงเป็นคนสร้างความหวังนั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง

รู้สึกอย่างนั้น พยายามสู้ต่อไปให้ได้ครับ
คุณผู้ชมคะและกำลังใจสำคัญของคุณแซมค่ะ

คุณแซมบอกว่าถ้าไม่ได้น้องสาวคนนี้

เพราะว่าน้องสาวคนนี้ช่วยเหลือทุกอย่าง
ดูแลตั้งแต่เริ่มป่วยเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะคะ

แทนที่จะได้เล่นกับเพื่อนกับฝูงอย่างสนุกสนาน

สัญญาว่าจะดูแลพี่ชายไปตลอดชีวิต

ไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม

ก็รู้สึกแบบว่าเออหายกังวล

ต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปด้วย
ขอให้พรุ่งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะ